คนมันจะมีความสุขเนี่ยมันทนกันไม่ได้เลยใช่ไหมนะคะ
ต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะด้วยความว่าแมงเมาส์กลุ่มคนที่อิจฉาคู่รัก
ข้าวใหม่ปลามันคู่นี้มันเยอะซะละเกิน
เอาตั้งแต่ตอนที่เขาเพิ่งเปิดตัวเริ่มคบกัน
ก็มีการตั้งคำถามว่าจะไปได้สักกี่น้ำ
จะเอาสักกี่เดือนจะได้สักกี่ปี
พอเขาได้แต่งงานกันก็ยังไม่จบอีกนะครับ
บอกว่าที่แต่งงานหรูหราไฮโซอลังการแบบนี้

กลายเป็นว่าฝ่ายเจนี่เนี่ยควักทุกบาททุกสตางค์
ต้องบอกเลยค่ะว่าไม่เป็นความจริงนะคะ
ด้วยความว่าเจอข่าวแบบนี้ขี้เกียจจะพูดแล้ว

นี่เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงเขาออกงาน

คือเป็นตามธรรมเนียมอยู่แล้วตามมารยาทอยู่แล้ว

แต่ว่าทั้งมิกกี้ทั้งเจนนี่เองผู้ใหญ่สองฝ่าย

หรือว่าบางส่วนไหนที่เขาจัดการเองได้อะไรกันมีการพูดคุยกันอยู่แล้ว

เรื่องเงินเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอยู่แล้ว
แต่ว่าทั้งมิกกี้ทั้งเจนี่คุยกันแล้วไม่มีอะไรเลยค่ะ

ตอนจัดงานเขาก็คุยกันเรื่องงบปกติ
แล้วก็ไม่ได้เกินงบแบบหรูหราเกินไปที่หลายคนเมาส์กันด้วยนะฮะ
เป็นฝั่งคุณพ่อคุณแม่เป็นฝั่งผู้ใหญ่คุยกันเรื่องนี้มากกว่า
ส่วนงบประมาณก็ไม่ได้บานปลายด้วยค่ะ
เหมาะสมลงตัวทุกอย่างแฮปปี้แบบสุดด้วยค่ะ
งานแต่งที่ผ่านมาเขาบอกว่าเป็นอย่างใจคิดอย่างภาพที่วาดเอาไว้เลยนะคะ
ตอนแรกเนี่ยหลายคนที่เมาส์ว่าโอ้โหรวยอะไรขนาดนั้นถึงขั้นปิดเกาะ
ไม่ใช่ค่ะดูเหมือนมีดูเหมือนไม่มีคนนอกนะงานนี้
เพราะว่าโรงแรมเนี่ยโรงแรมที่เขาไปจัดงานเพิ่งเปิดได้แค่เดือนเดียวเท่านั้นนะคะ
บรรดานักท่องเที่ยวต่างก็อาจจะยังไม่ค่อยรู้
ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็เกือบจะเต็มโรงแรมแล้ว
ก็เลยดูเหมือนเป็นการปิดเกาะไปซะอย่างนั้นนะคะ
ก่อนจะประกาศเดินหน้าปั๊มทายาททันทีหลังสาวเจนนี่
ปิดจ๊อปละครแรงเงาสองนี้ด้วยค่ะ
แล้วจะบอกว่าด้วยความว่าทนไม่ไหวนะฮะ
คุณผู้ชมเขาบอกเลยนะคะว่าทุกบาททุกสตางค์ในการจัดงาน
เจนนี่ไม่ได้ควักออกแม้แต่บาทเดียว
คือเป็นทางด้านฝ่ายชายเป็นคนดูแล
รวมไปถึงบรรดาแบรนด์ต่างที่รักใคร่เอ็นดูคู่รักคู่นี้
ก็มีการส่งมาให้ทั้งเรื่องสถานที่อะไรบ้าง
หลายคนก็คอยช่วยเหลือในน้ำใจนี้กันนะคะ
คู่นี้เขาบอกว่าซึ้งน้ำใจอยู่เหมือนกันนะคะ